จะพาไปทานเป็นของเผ็ดของแซ่บนะครับ
อาหารที่แซ่บเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องไปทางภาคอีสานใช่ไหม อีสานหน่อย
แต่ว่าที่จะพาไปนะครับคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดเพชรบูรณ
ที่นั่นก็มีอาหารที่มันแซ่บขึ้นชื่อลือชาเหมือนกัน

ร้านนี้เลยเราพุ่งไปที่ร้านลาบซอย๓
ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสามทับหนึ่ง บ้านวังกระดาษเงินตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่ง

พอไปถึงที่ร้านเราก็ได้พบเจอกับคนนี้ครับ
นางนงลักษณ์แก้วเกรดศรีอายุสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของร้านกำลังยืนสับเนื้อเลย
ปับปับปับปับเนี่ยตับตับตุบตับ
เจ้าของร้านนะครับกำลังสับเนื้อสับหมูอยู่
เดินเข้าไปถามขอถามหน่อยขอถามพูดคุยสัมภาษณ์หน่อย

สุดท้ายผู้สื่อข่าวเราต้องล่าถอยออกมาแล้วก็กลับบ้านไป
แล้วค่อยกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งในช่วงเวลาที่พี่เขาว่างแล้ว
เจ้าของร้านเขาก็เล่าให้เราฟังนะครับว่าจุดเริ่มต้นที่อยากเปิดร้านขายลาบนั้น
เนื่องจากพบว่าผู้คนแถวนี้ส่วนใหญ่มักชอบกินอาหารสไตล์ลาบขมต้มแซ่บ
ประกอบกับตนเองชอบทำอาหารประเภทนี้อยู่แล้วก็เลยมีแนวคิดเปิดร้านขายลาบแบบนี้ขึ้นครับ
ก็พอดีร้านเราตั้งอยู่ในซอยไงในซอยมันเข้ามาลึกหน่อยประมาณห้าร้อยเมตรอะ
เราก็เลยเออจะตั้งชื่ออะไรดีมันอยู่ในซอยก็ตั้งว่าสาราบซอยสามก็แล้วกัน
นี่เป็นไงล่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ในซอยลึกหน่อยสักห้าร้อยเมตร
แต่ความอร่อยแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันหอมหวนยวนใจสุดท้ายลูกค้าก็ยังเข้ามาถึงมาเจอ

เป็นยังไงล่ะอยู่ลึกก็มีคนเข้ามากินนะ
ถูกต้องโอ้โหแดงแบบนี้น้องใบตอง

ก้อยซกเล็กซกใหญ่อะไรประมาณนี้ไหม
เป็นก้อยลาบก้อยลาบขมอะไรพวกนี้
ครับปัจจุบันร้านนี้เขาเปิดให้บริการมานานกว่าสิบสองปีแล้วนะ
ซึ่งนางนงลักษณ์ก็บอกว่าเมนูโดดเด่นของร้านเนี่ยนะครับที่ลูกค้ามักสั่งทานทุกครั้งก็คือ
ลาบเนื้อก้อยเนื้ออุเพี้ย

เขาบอกว่าลักษณะจะเหมือนอ่อมเนื้อคุณ
ก็จะใส่เพี้ยเข้าไปใช่ค่ะ
เอาไปลองทานกันดูนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอย่างที่ผมบอกซกเล็ก ต้มแซ่บก็มี

ข้นเนื้อนุ่มสดใหม่แล้วครับ
และวัตถุดิบหลักของทางร้านก็มีการคัดสรรมาเป็นอย่างดี

มาประกอบเมนูอาหารในแบบวันต่อวันครับ
ทำให้ลูกค้าทุกคนแวะเวียนมารับประทาน
ต่างรู้สึกว่าติดปากรสชาติถูกใจเลยทีเดียวนะครับ
ร้านนี้เปิดทุกวันนะครับไปลิ้มลองความอร่อยกันได้

มืดค่ำเลยทีเดียวไปทานกันได้นะครับ
หรือสามารถโทรไปสั่งอาหารล่วงหน้านะครับ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นเอาไว้ให้นะครับ
สั่งอาหารหรือว่าจะไปสำรองที่นั่ง
ก็โทรไปที่หมายเลขนี้นะครับ

อาหารเสิร์ฟแล้ว ใช่เสิร์ฟแล้วทำไวด้วยนะแล้วก็อร่อยด้วยลูกค้า confirm มาแล้วนะจ๊ะ
นี่ดูบรรยากาศกันได้บรรยากาศก็ดีนะดูสิต้นไม้อะไรต่างนานา